คุณต้องการอะไรฮะ ผมจะเอามาลูบปุ้ยก่อน

เป็นเรื่องที่ทำให้ลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาชอกช้ำกำลังใจมากเลยนะคะ

มารู้ว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นเมียน้อยของผัวตัวเอง

เธอมาร้องเอาผิดกับฝ่ายหญิงที่
มาเป็นมือที่สามระหว่างเธอกับสามีนะคะ

พยายามอ่านด้วยจิตสงบและใจเย็นนะ
คือคุณผู้หญิงคนนี้ให้นามสมมุติว่า

ตั้งแต่ก่อนสามีจะสอบติดนักเรียนใน
แล้วมารับราชการที่โรงพักแห่งหนึ่งที่อำเภอพร้าว
ก็คือเป็นข้าราชการตำรวจ
กับสามีอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนสองขวบ

เธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับสามี
ในทางพฤตินัยใช่เป็นสามีภรรยากัน
แต่ในทางนิตินัยฉันถามทนายความ
ถามผู้รู้ทางกฎหมาย ไม่ใช่
ก็แค่อยู่กัน ไม่มีอะไรรองรับก็แค่อยู่กัน
ใช่ค่ะประเด็นคือผู้ชายสามีของเธอ
ที่อยู่กินกับเธอเป็นสามีภรรยากันโดยพฤตินัย

แอบจดทะเบียนสมรสกับพยาบาลสาว
นี่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายคนที่หนึ่ง

ในทางกฎหมายเธอกลายเป็นภรรยาน้อยนะ

ทีนี้เล่าต่อค่ะคุณโอเล่าว่า
คือกระทั่งประมาณเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า
สามีมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเอาล่ะไม่ค่อยกลับบ้าน

พอถามก็ปฏิเสธไม่มีอะไรรักครอบครัว

เรื่อยไปจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปีนี้แหละ
เธอก็เลยปรึกษากับแม่สามีว่าเอาไงดีคะคุณแม่
แม่สามีเองก็เชื่อลึกว่า
ลูกชายของแม่เนี่ยอาจจะมีผู้หญิงอื่นมาติดพันธุ์
ทีนี้คุณโอกับแม่สามีตัดสินใจเลยค่ะ

เดินทางไปหาสามีที่อำเภอพร้าวที่ทำงานของสามีค่ะ
ไปพิสูจน์ความจริงอยากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะตัดสินใจเดินทางไปเลย
แล้วสุดท้ายมารู้ความจริงจากชาวบ้านแถวนั้นว่า
สามีของตนเองที่อยู่กินกันมาหกปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอพร้าว
คืออำเภอเดียวกัน นะคะแอบคบกันมานานแล้ว
ที่พยาบาลคนนั้นก็มีแฟนอยู่แล้ว
แฟนเป็นแพทย์หญิงคนหนึ่งคือแฟนเป็นธอม
สุดท้าย เธอก็เอาหลักฐานให้สามีดู
ก็คือคำพูดของชาวบ้านแถวนั้น
สามียอมรับไหมสามียอมรับความจริงค่ะ

แล้วก็ให้สามีออกไปจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
โดยที่สามีเองก็ยอมเซ็นรับรองบุตรนะคะ
ถึงตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคือเธอรู้แต่เพียงว่า
สามีเนี่ยแอบไปคบกับพยาบาลสาวก็คือแอบไปมีคนใหม่
แต่ยังไม่รู้นะว่าสามีเนี่ยแอบไปจดทะเบียนสมรส
กับฝ่ายผู้หญิงที่เป็นพยาบาลแล้ว
เธอตัดสินใจค่ะในเมื่อสามีไปแอบคบซ้อนใช่ไหม
เธอตัดสินใจไปร้องเรียนกับต้นสังกัดของพยาบาลสาว
ก็คือฝ่ายนิติกรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่

คุณผู้ชมตรงนี้แหละค่ะที่เป็นประเด็นเธอช็อกเลยนะคะ
ช็อกเลยเพราะนิติกรของสสจจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า

สามีของคุณกับภรรยาเนี่ย เขาเป็นสามี
ภรรยากันที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เขาจดทะเบียนสมรสกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
เพราะฉะนั้นนิติกรของสสจเชียงใหม่บอกว่า
เอาผิดไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้ตามกฎหมาย
เพราะถือว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
จึงอยากให้ต้นสังกัดเอาผิดกับพยาบาลคนนี้
คือคุณโอบอกว่าในเมื่อทางนิตินัยเอาผิดไม่ได้
แต่อยากให้ต้นสังกัดเอาผิดทางจริยธรรมศิลธรรม
เอาผิดทางวินัยกับพยาบาลสาวคนนี้นะคะ
คุณโอเป็นผู้หญิงที่เธอชอกช้ำใจอายุสามสิบเก้าปี
ตัดสินใจไปร้องเรียนกับนายทองพันทอง
เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อขอให้ตรวจสอบแล้วเอาผิดทางวินัย
พยาบาลวิชาชีพสาวรายนี้อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งของอำเภอพร้าว

ด้วยการแอบไปจดทะเบียนสมรสกับสามีของเธอ
ซึ่งเป็นตำรวจสามีอายุ ยี่สิบเก้า คุณโออายุ สามสิบเก้า ห่างกัน สิบ ปีค่ะ
คุณโอบอกว่าพยาบาลก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว
ลักษณะการกระทำแบบนี้คือเป็นการตั้งใจ
จะทำลายครอบครัวของคนอื่นค่ะ
เธอตัดสินใจนำคลิปเสียงสนทนาระหว่างตัวเธอกับพยาบาล
มามอบให้กับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
เพื่อเป็นหลักฐานคุณผู้ชมอยากให้ฟังคลิปนี้สักนิดค่ะ
ไม่ได้แยกกันอยู่นะคะเราอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
ดิวเข้าบ้านทุกวันค่ะเพียงแต่ว่าเข้าบ้านดึกตั้งแต่กลับมาเนี่ย
อืม ค่ะงั้นงั้นแสดงว่าคือยังอยู่ด้วยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ด้วยกันค่ะเรามีลูกด้วยกันค่ะลูกลูกก็กำลังน้อยอยู่นะคะ

เอางี้ เอาเป็นว่าคือลองไปคุยกับลองไปคุยกับดิวก่อนแล้วกันเนาะคือสำหรับพี่ไม่มีปัญหาค่ะเอางี้ดีกว่าพี่ถามน้องก่อน คือถ้าสมมติว่าดิวเขาบอกว่าเขาไม่ได้รักน้องแล้ว แล้วก็ไม่อยากอยู่กับน้องแล้ว คือน้องคิดยังไงอย่างนี้ดีกว่า

อันนี้ต้องเข้าใจใหม่นะคะคือเนี่ยไล่ดิวออกบ้านตลอดเลย

นี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะที่เธอเอาไปมอบให้กับ รองสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะคะอืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยรองสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยแล้ว
ส่วนว่าจะเอาผิดได้มากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวต้องดูนะคะถ้าเกิดว่าผิดร้ายแรง
มันก็มีลำดับขั้นโทษของทางข้าราชการอยู่แล้วนะคะ

เมื่อก่อนนี้ทีมเมียหลวงจำไหมที่แม่ก็ไปตบ

ทีมทีมแรกใช่ต้องใช้คำนี้

เรื่องของการจดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นคดีตัวอย่างได้นะ